ทีนี้ตอนนี้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
โควิดไม่กลัวหรอกกลัวอดตายมากกว่า
ตอนนี้คนไม่มีงานทำเยอะมากนะคะจากพิษของโควิด สิบเก้า
รวมถึงเขาไม่อยู่ในข่ายของกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์
ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทด้วย
โพสต์ข้อความสะเทือนใจชาวกระบี่มากนะคะเนี่ย
เขียนบอกว่าวันนี้แถวไหนเขาแจกข้าวบ้างครับ
คือครอบครัวไม่มีข้าวจะกินแล้ว
โพสต์ขอข้าวให้ลูกสาวกินนะคะ
ลูกสาวเนี่ยเพิ่งจะอายุยังน้อยอยู่เลยนะคะเก้าขวบ
สังคมโซเชียลชาวจังหวัดกระบี่นะคะ
ก็ช่วยกันแชร์โพสต์โพสต์นี้ค่ะ
เขียนข้อความสั้นแต่สะเทือนใจชาวกระบี่เหลือเกิน
วันนี้แถวไหนเขาแจกข้าวมั่งครับ
คนที่เขามาแจ้งพิกัดให้ด้วยนะคะว่าเออมีตรงนี้ตรงนั้น
ผมอยู่แถวในเมืองครับพอมีบ้างไหมครับ
ลูกสาวผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
ชาวเน็ตเขาก็เนี่ยพยายามให้กำลังใจ

มีร้านหอมชาทางลงวัดแก้วนะคะ

บางคนคือเอาไปให้ถึงบ้านเลย โอ้โห
คือเห็นแล้วแบบช่วยได้ก็ช่วยกันเนี่ยค่ะเอา
กล่องไปให้ถึงบ้านของเจ้าของโพสต์เลย
เราติดต่อไปหาเจ้าของ เฟซบุ๊ก นะคะทราบชื่อจริงก็คือนายปิยฉัตรโกยทองอายุสี่สิบห้าปี
เขาเช่าบ้านอยู่ถนนหน้าพระพลาในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
เขาเล่าบอกว่าที่เขาต้องมาโพสต์ข้อความแบบนี้เพราะที่บ้านไม่มีข้าวจะกินกันแล้ว
ทั้งบ้านเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าชีวิตนะคะมีตัวเขามีภรรยามีลูกสาววัยเก้าขวบที่เรียนอยู่ชั้นป สี่
แล้วก็พี่สาวกับพี่เขยค่ะทุกคนในบ้านตอนนี้ไม่มีใครมีงานทำเลยไม่มีรายได้เข้ามาจุนเจือเลย
ก่อนหน้านี้ตัวเขาทำงานเป็นช่างเชื่อมกับพี่เขยได้ค่าจ้างวันละสี่ร้อยบาท
แต่พอเกิดวิกฤตโควิดปุ๊บ มีประกาศปิดพื้นที่นายจ้างก็หยุดรับงานเขาก็ว่างงานมาเดือนกว่าแล้วอะค่ะ เขาแจกข้าวมั่งแจกอะไรเงี้ย มันเดือดร้อนจริงๆอะครับเพราะว่าผมเองก็คือไม่รู้จะหันไปทางไหนอะครับมันมันมันมันตันหมดอะครับพี่แล้วก็ คือเราอดได้ใช่ไหม
เพื่อนถามพักพวกอะไรอย่างเงี้ยว่าเออที่ไหนเขาแจกข้าวมั่งแจกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็พยายามคือ มัน มันหมดหนทางแล้วจริงๆพี่ไม่มี ใครที่มาแบบ จะมายื่นมือช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแต่คือพี่น้องประชาชน ของเราครับที่ที่ช่วยเหลือกันณณตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้คือ ไม่มีหน่วยงานไหนที่จะเข้ามา ยื่นมือมาช่วย อะไรเงี้ยครับ

เขาก็อัดอั้นตันใจอะเนาะจริงๆก็น่าชื่นชมนะคะคนชาวกระบี่ที่ใกล้เคียงที่เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวครอบครัวนี้ด้วย
พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกมาปุ๊บค่ะ
นายกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่พอทราบเรื่องนะคะ
รีบเดินทางไปพบครอบครัวนี้เลย
เอาข้าวสารสิบกิโลกรัมไปให้
เอาไข่ไก่สดจำนวนนึงไปให้
แล้วก็มอบเงินสดให้ลูกสาวนายปียชัด

โดยบอกว่าจะพยายามหางานให้กับนายปียชัดได้ทำ
ได้มีรายได้จุนเจือครอบครัว
อันนี้ก็ต้องฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แต่มันต้องมาคู่กันกับมาตรการเยียวยาจริง

คือมันต้องไปให้ถึงไปให้ถึงทุกพื้นที่นะคะ